อันนี้ก็ตามรถกระบะคันนี้ค่ะรถกระบะคันนี้ไปชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วรถจักรยานยนต์มีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กสองขวบเด็กสี่ขวบอะค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาเสียชีวิตนะอายุแค่สามสิบห้า
แล้วเด็กสองคนก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ
แล้วกระบะคันนี้นะพอไปชนคือรถจักรยานยนต์ติดอยู่กับใต้ท้องกระบะ
กระบะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเหมือนกับสะบัดจะให้รถจักรยานยนต์หลุดออก
แล้วขับหนีไปเลยค่ะไม่ลงมาช่วยไม่ลงมาดูเลยค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะคะ
ว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วหนีบนถนนสาย
บ้านเนินหนึ่งป่าแดงพื้นที่ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพบ้านบึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ขวบคนนึงบาดเจ็บแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ไม่รู้ว่านางบัวเงินเสียชีวิตแล้วอะค่ะก็นั่งอยู่ข้างศพ

กันระงมเลยอะเด็กสองคนนะคะ ซึ่งรถกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านบึงก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็คือตะแคงพังเสียหายทั้งคันก็คือรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกับเด็กที่บาดเจ็บ
รถกระบะเนี่ยชนแล้วลากไปแล้วรถกระบะก็หลบหนีหายไปอาศัยความมืดหนีไปเลยอะค่ะ
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นสี่แยกถนนสองเลนไม่มีสัญญาณไฟไม่มีกล้องวงจรปิด
บนพื้นถนนยังมีร่องรอยเกิดจากรถจักรยานยนต์ครูดอยู่เลยอะค่ะ
มีชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์กระจัดกระจายอยู่ริมถนนมีก้านทูบปักไว้ในป่าอ้อย
ครอบครัวของผู้ตายไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะสำหรับเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ
หลังจากนางวงเงินขี่รถจักรยานยนต์กลับจากซื้อกับข้าว
ก็มีเด็กผู้หญิงสองขวบนั่งหน้าเด็กผู้ชายสี่ขวบนั่งซ้อนท้าย
นายชานรงอุมาคนนี้เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
ว่าที่จุดเกิดเหตุเป็นทางแยกของป่าอ้อยตัวผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงนะคะ
รถกระบะคู่กรณีสีเขียวเขียวเทาเนี่ยไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนขับมาเร็วมาก
แล้วก็ข้ามเลนมาอีกฝั่งอะค่ะจริงแล้วควรจะต้องหยุด
ต้องชะลอให้รถทางตรงไปก่อนแต่ไม่หยุดเลย พุ่งชนแรงมาก
ร่างของทั้งสามคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางแล้วก็ไปตกอยู่ในป่าอ้อย
รถกระบะขับลากรถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ยนะไปจากจุดเกิดเหตุอีกยี่สิบเมตรอะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าคนขับรถกระบะเหมือนกับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
เพื่อให้รถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่หลุดออกไปจากรถตัวเอง ครับ
แล้วก็ลงจากรถกระบะมาเก็บแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ แล้วก็หนีไปด้วยนะดูสิ เนี่ย โอ้โห อืม
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาพยายามขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถกระบะคันนี้นะคะ
เพื่อให้กลับมารับผิดชอบแต่ตามไม่ทันรถกระบะเนี่ยเร่งเครื่องหนี
ก็เลยวกกลับมาที่จุดเกิดเหตุนางบัวเงินเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
เด็กอีกสองคนผู้หญิงสองขวบเด็กผู้ชายสี่ขวบเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัส
ก็เลยรีบช่วยเหลือขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
ก็เลยมั่นใจว่าเกิดอุบัติเหตุแน่ก็เลยรีบมาดูอะค่ะ
พอเห็นรถกระบะหนีเนี่ยนะโกรธแทนนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้จักกันเนี่ยนะ
แทนแล้วก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้หญิงกรี๊ด กรี๊ดแล้วก็ เสียงชนตึ้มเลยตึ้มผมก็โดดลงจากบ้านกันแล้วก็ขับกลับมาตอนผมมาเห็นน่ะรถกระบะมันมันหยอดอยู่ตรงนั้น พอเห็นผมกับพี่เข้ามามันก็เหยียบส่งเลยเหยียบส่งจะข้ามมอไซค์แล้วมันมันไม่ข้ามมันก็ถอยอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ชูดข้ามไปเลย ผมก็ขี่
กับพี่เขาไปตามไม่ทันก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังตรงนั้นนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ให้เขาช่วยตามให้ทีผมก็เลยกลับมาดูเด็กกลับมาดูเด็กก็คือแม่เสียชีวิตแล้วแล้วก็อีกคนเด็กนอนหายใจอยู่
อีกคันนี้นอนฟ่ำหน้าอยู่ครับเด็กผู้ชายคนที่ผมช่วย
คือนอนฟ่ำหน้าอยู่กับดินเลยแล้วพักใหญ่ถึงจะร้องไห้มีเสียงออกมา
แรกผมก็นึกว่าจะตามแม่เขาไปแล้ว ผมก็เลยพอดีมีแล้วมีคนเข้ามาอีกสองสามคน
ผมเลยเข้าเป็นพยานให้ว่าผมจะช่วยเด็กผู้ชายนะเผื่อถ้าเป็นอะไรมาคือเป็นพยานผมด้วย
ในดินเลยคือไม่ได้ตะแคงคือนอนก้มหน้าอยู่แบบนี้เลย

ผู้หญิงก็คือนอนหายใจอยู่ยังหายใจอยู่
แต่ขาเขาเหมือนผิดรูปผมก็เลยไม่กล้าช่วย
ก็เลยให้ป้าคนข้างเอายาดมมาให้ดม
เหมือนกับเขาไม่รู้ว่าทางไหนตรงทางไหนไม่ใช่ทางเอกทางโทอย่างนี้

คนที่อื่นที่มาทำงานที่นี่จะไม่รู้หรอก
จากคนพื้นที่จะรู้ว่าเส้นนี้คือเส้นตรง
อันนี้มันตรงไปไม่ได้นี่ทางโทรใช่ไหมครับ
ในทางนี้ที่ที่ชนกันคือมาจากทางนู้นแล้วก็ชนทุกทีเลย
สามีของผู้ตายบอกว่าอยู่กินกับภรรยามายี่สิบปีนะฮะ ค่ะ
มีลูกด้วยกันสี่คนวันเกิดเหตุทำงานอยู่
เพื่อนมาบอกว่าเมียกับลูกประสบอุบัติเหตุ
ทีแรกก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก แต่พอมาถึงเนี่ยนะฮะ
เห็นเหตุการณ์แล้วเห็นภรรยาเสียชีวิตเห็นลูกเจ็บรับไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียภรรยาลูกสองคนก็บาดเจ็บ
ที่สำคัญคือคู่กรณีไม่ลงมาช่วยเหลือ
อยากให้ตำรวจตามจับคนขับรถกระบะมาลงโทษให้ได้
โดยลูกทั้งสองคนตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าแม่ตายไปแล้ว ลูกยังถามหาแม่ตลอด
ซึ่งเขาก็ได้แต่บอกว่าแม่ไปทำงาน
แล้วก็ยังไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ถึงจะถึงเวลาที่จะบอกลูก

ส่วนคนขับรถกระบะอยากฝากบอกให้มามอบตัวกับตำรวจ
และรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
บาดเจ็บเฉย มาเห็นรับไม่ได้นะครับแบบนี้ ชนแล้วหนีอีกยิ่ง รับไม่ได้ครับต้องจอดรับผิดชอบ ต้อง จับให้ได้อย่างนี้ โหดเกินไปครับแต่ผมไปเจอเมื่อกี้นี่
พูดอยู่ยิ้มอยู่ร้องหาพี่อยู่มันแค่ร้องปวดขาเฉยขามันหักตรงนี้แตกตาบวมเฉย เพราะว่าไม่เสียชีวิตหรอก
หมอบอกว่าเอ็กซีเรย์ดูแล้วไม่มีอะไรเป็นห่วงปลอดภัยดีครับผม
แต่เขาทำจะหาแม่ ลองหาแม่เลยลองหาแม่หาพี่
ก็เมื่อช่วงบ่ายทางครอบครัวได้นำร่างของนางบัวเงินออกจากโรงพยาบาลชนบุรีแล้วนะครับ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองผักหนาม
พอไปชนเขาแล้วพบว่าเขาเจ็บเขาเสียชีวิต
กลัวความผิดก็เลยรีบหลบหนีไป
การชนแล้วหนีเข้าข่ายผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงนะครับตำรวจบอกว่าต้องรีบมามอบ
ตัว อย่างน้อยหนักก็เป็นเบา นะ แม่เนี่ยมันเหมือนกับตอนต้นที่เราคุยกัน ค่ะ อืม
คืออย่างนี้ต้องแจ้งเจตนาฆ่าไปได้แล้ว ถ้าถ้าเมาแล้วขับแล้วชนแล้ว ใช่ค่ะ
หนีขนาดนี้ด้วยครับแล้วคุณเห็นเขาโอ้โหอาการขนาดนั้นน่ะ
คุณยังไม่หยุดไม่ลงมาช่วยหนีไปเลยอืมโอ้โห